สวัสดีครับ เจ็ดนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีนะครับมาตรวจสอบสภาพอากาศกันในรู้ก่อนร้อนหนาวกับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์นะครับ
เช้าวันนี้ก่อนที่เราจะไปตรวจสอบสภาพอากาศในเมืองไทยของเราเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับในช่วงเช้าสดใสได้เกริ่นนำไว้แล้วว่า
ในเช้าวันนี้มีหนึ่งคลิปวิดีโอเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันในโลกออนไลน์เป็นวงกว้างเลยทีเดียวนะครับ
เพราะว่ามีการพบวัตถุประหลาดอย่างหนึ่งที่กำลังเคลื่อนที่เข้าสู่ชั้นบรรยากาศโลกมีการวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานา
หนึ่งในความคิดเห็นนั้นก็คือนี่อาจจะเป็นมนุษย์ต่างดาวหรือว่ายานอวกาศก็เป็นได้
นี่แหละครับเป็นภาพที่มีการแชร์กันเมื่อวานนี้ ภาพนี้เนี่ยนะครับมีการรายงานว่าสื่อต่างประเทศเนี่ยนะครับได้รายงานเหตุการณ์ที่กำลังสร้างความงุนงงสงสัย และก่อให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์บนโลกออนไลน์
เมื่อจู่ๆองค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติสหรัฐอเมริกาหรือว่านาซาได้ปิดฟีดการถ่ายทอดสดของสถานีอวกาศนานาชาติอย่างกระทันหันครับ
ขณะที่กำลังมีวัตถุขนาดใหญ่เคลื่อนตัวเข้าสู่ชั้นบรรยากาศของโลก
โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในวันที่ เก้า กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ
ขณะที่มีผู้สนใจเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวก็มาแสดงความคิดเห็นมากมายก็บอกว่านี่อาจจะเป็นยานของมนุษย์ต่างดาวก็ได้
หลายคนก็มองว่านี่อาจจะเป็นอุกกาบาตหรือว่าเป็นเดหาวัตถุอื่นๆที่กำลังตกเข้าสู่ชั้นบรรยากาศโลกของเราในขณะเดียวกันก็มีหลายความคิดเห็นนะครับ
บอกว่านี่อาจจะเป็นยานลำเลียงของจีนที่มีชื่อว่าเทียนกงหนึ่งหรือไม่ก็เทียนกงสองนี่ยังเป็นปริศนาอยู่นะครับ
นี่คือเรื่องราวที่นำให้กับทุกท่านได้ติดตามกันก่อนที่เราจะมาเข้าสู่การตรวจสอบสภาพอากาศในเมืองของเรานะครับ
ไปดูในเมืองไทยของเราครับตอนนี้เองเนี่ยนะครับมีการประกาศเตือนว่าหลายจุดหลายพื้นที่ต้องระวังเรื่องของภัยพิบัติที่จะตามมาจากฝนที่ตกมาก่อน
หน้านี้ติดต่อกันหลายวัน พื้นที่เหล่านี้คือพื้นที่ที่ต้องระวังหน่อยใครที่อยู่ใครที่จะเดินทางไปท่องเที่ยว
อาจจะต้องระวังเรื่องของน้ำหลากดินถล่มนะครับประกอบไปด้วยอำเภอสองแควอำเภอบ่อเกลืออำเภอเฉลิมพระเกียรติซึ่งทั้งหมดนี้อยู่ในบริเวณจังหวัดน่านครับ
ถ้าหากเราไปดูภาพถ่ายดาวเทียม
ซูมเข้าไปดูเหนือท้องฟ้าเมืองไทยของเรา
จะพบว่าขณะนี้เองมีการก่อตัวของกลุ่มเมฆ

กลุ่มแรกก็คือบริเวณพื้นที่ทางตอนบน
ในพื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันออกภาคอีสานตอนบน
อีกหนึ่งกลุ่มบริเวณทางตอนกลางนะครับในพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออก
ส่วนกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ทำให้เกิดเรื่องของฝนตก
ทำให้เกิดเรื่องของคลื่นที่รุนแรงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
ก็คือกลุ่มฝนที่ก่อตัวในบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามัน
พื้นที่เหล่านี้เองต้องระวังกันหน่อยในระยะนี้
โดยถ้าหากเราซูมออกมานะครับดูภาพรวมๆกลุ่มก้อนเมฆที่ก่อตัวอยู่ในขณะนี้
สังเกตว่าขณะนี้เองบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ก่อตัวเป็นกลุ่มเมฆแนวยาวเลยทีเดียว
กลุ่มเมฆเหล่านี้มีทั้งกลุ่มเมฆธรรมดาสีขาว
กลุ่มเมฆฝนสีน้ำเงินแล้วก็กลุ่มเมฆที่มีลักษณะเป็นสีส้มสีเหลือง

ซึ่งกลุ่มเมฆเหล่านี้เกิดจากการเรียงตัวกันของหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับ
เรียงตั้งแต่บริเวณทางตอนบนของประเทศเวียดนาม
แล้วก็ลากยาวต่อไปผ่านบริเวณทางตอนบนของพม่า
ไปต่อที่ทางตอนบนของอินเดีย
แล้วก็บริเวณทางตอนบนของปากีสถาน
เรียงตัวกันเป็นแนวร่องฝนแบบนี้
จึงทำให้มีการก่อตัวของกลุ่มเมฆและกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างหนาตาเลยทีเดียว
และแน่นอนครับส่งผลต่อสถานการณ์ฝนในพื้นที่ภาคเหนือและอีสานของเมืองไทยของเรา
ในขณะที่บริเวณทางตอนล่างมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
พัดปกกลุ่มบริเวณทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย
ยังคงพัดปกกลุ่มบริเวณดังกล่าวอย่างต่อเนื่องด้วยกำลังปานกลาง
ส่งผลโดยตรงต่อสถานการณ์ฝนบริเวณตามแนวปะทะต่าง
ก็คือในบริเวณฝั่งอันดามันรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
ส่วนสถานการณ์คลื่นตอนนี้คลื่นก็ยังคงสูงประมาณสองเมตร
บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะสูงมากกว่าสองเมตร
ดังนั้นชาวเรือนักท่องเที่ยวยังคงต้องเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือ
บริเวณที่มีฝนฟ้ากระนองควรที่จะงดออกเดินเรือนะครับเพราะว่าอาจจะทำให้เกิดอันตรายได้
ทีนี้มาดูการคำนวณลักษณะการเกิดฝนในพื้นที่ประเทศไทยของเรา
เริ่มต้นบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลางก่อน
ในช่วงสายวันนี้จากการคาดการณ์ฝนเน้นตกบริเวณพื้นที่ภาคเหนือและบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบน
ช่วงเย็นกลุ่มฝนเริ่มมาในบริเวณพื้นที่ภาคกลางนะครับรวมถึงกรุงเทพมหานครด้วย
อาจจะมีโอกาสเจอฝนตกเหมือนเมื่อวานนี้
นอกจากนี้ยังมีในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างนะครับสุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานี
คำนวณต่อไปช่วงค่ำครับพบว่ากลุ่มฝนนั้นจะปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ

ยังคงเน้นในบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามันโดยเฉพาะในบริเวณตอนกลางนะครับ
ช่วงสายวันนี้กลุ่มฝนเน้นตกบริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรัง
ส่วนช่วงเย็นค่ำกลุ่มฝนจะไปอยู่บริเวณทางตอนกลางซะส่วนใหญ่นะครับ
ดังนั้นบริเวณตอนกลางนะครับระนองพังงาภูเก็ตกระบี่
พื้นที่เหล่านี้เองเป็นพื้นที่ที่มีฝนตกมาก่อนหน้านี้อย่างต่อเนื่องนะครับ

ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับ
วันนี้จากการคาดการณ์โอกาสการเกิดฝนในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
มีอยู่ที่ประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่นะครับ
ช่วงเวลาที่มีโอกาสเกิดฝนดูดีนะครับ
จากการคำนวณพบว่าช่วงที่มีโอกาสเกินเกิดฝนมากที่สุด
ก็คือช่วงบ่ายแก่ไปจนถึงช่วงเย็น
ดังนั้นใครที่จะเดินทางกลับบ้าน
ใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งในช่วงระยะเวลาดังกล่าว
ต้องเฝ้าตรวจสอบสภาพอากาศแล้วก็ดูฟ้าดูฝนด้วยนะครับ
นี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวในเช้าวันนี้
อย่างที่บอกนะครับว่าช่วงนี้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป